จู่ก็มีโรคจิตมาขโมยกางเกงในที่บ้าน

ครั้งที่สามเธอบอกว่าคราวนี้จะไม่ให้เกิดขึ้น
ก็เลยเนี่ยค่ะติดกล้องวงจรปิด
สุดท้ายจับตัวได้เพราะสองครั้งก่อนจับไม่ได้ไง
ย่ามใจมาครั้งที่สามก็ไม่รู้ว่าเขามาติดกล้องวงจรปิดแล้วเนี่ย
เห็นไหมคะ ช็อปกันแบบนี้ค่อยปลิดไป

ค่อยดึงไปจากพวงไม้แขวนเสื้อเนี่ยนะคะได้ไปสิบสองตัวครั้งนี้ค่ะ
นี่แหละคุณผู้ชมเห็นชมหน้าค่าตาหมดเลยนะ
ผู้เสียหายเนี่ยเป็นผู้หญิงอายุสามสิบเอ็ดปีค่ะ
ก็เลยนำคลิปนี้ไปมอบให้กับตำรวจ
เพื่อเป็นหลักฐานในการดำเนินคดีกับผู้ชายคนนี้
ผู้เสียหายเล่าบอกว่า
เธอถูกขโมยกางเกงในที่ตากอยู่ในบ้านถึงสองครั้งสองคราแล้ว
รวมทั้งหมดเนี่ยสองครั้งหกตัว
แต่ก็ไม่รู้ไงว่าไอ้สองครั้งเนี่ยเป็นฝีมือใคร
คราวนี้ก็เลยลงทุนค่ะยอมลงทุนติดกล้องวงจรปิด
เพราะเชื่อว่าคนร้ายเนี่ยมันต้องย่ามใจหวนกลับมาก่อเหตุอีกแน่เลยนะคะ
คราวนี้เธอบอกว่าล่อเหยื่อล่อเหยื่อให้ออกมาวิธีการคือ
เอากางเกงในเนี่ยซื้อใหม่เลยนะ
ลงทุนติดกล้องแล้วลงทุนซื้อกางเกงในใหม่ด้วย

ซื้อกางเกงในตัวละสิบบาทมาสิบถึงยี่สิบบาทมาแปดตัว
แล้วก็นำมาซักรวมกับของเดิมที่ใส่แล้ว
ในที่สุดสิ่งที่คิดมันก็คือความจริง
มาจริง คนร้ายมาจริงค่ะตามคลิปเลยนะคะ
รอบนี้คนร้ายรายนี้ขโมยกางเกงในไปได้สิบสองตัว
ก็เลยทำให้เธอกับน้องสาวบอกว่าโหเห็นคาตาขนาดนี้ยิ่งกลัวเข้าไปใหญ่เลยนะคะ
ก่อนหน้านี้ยังใช้แค่ความสงสัยใช่ไหม
คราวนี้เห็นเต็มตาจากกล้องวงจรปิด
บอกว่าอย่าปล่อยให้คนร้ายลอยนวลนะคะ
ก็เลยเอาคลิปนี้ จากกล้องวงจรปิดไปแจ้งความให้ตำรวจไล่ล่าตัวคนร้ายรายนี้
โรคจิตรายนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ